ประมาณสักเที่ยงคืนครึ่งที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
ชาวบ้านบอกโอ้โหนอนไม่หลับเลย
เสียงปืนเนี่ยดังรัวติดต่อกันเจ็ดนัด

แล้วภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้นี่ค่ะคน
ผู้ชายเสื้อแดงวิ่งหนีไปแล้วก็เป็นคนเสื้อดำวิ่งตามมา

ส่วนคนที่ใส่เสื้อสีดำคือคนที่ไปไล่ยิงเขา

แต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่มีรายงานคนเจ็บ
แล้วก็ตำรวจยังตามไม่เจอเลยนะคะว่า
ทั้งฝั่งคนที่ถูกไล่ยิงหรือว่าคนยิงเนี่ยเป็นใคร

ตำรวจภูทรหาดใหญ่ก็ลงพื้นที่ค่ะ
ไปถึงเนี่ยก็เห็นปลอกกระสุนปืน
ขนาดเก้ามอมออยู่เจ็ดปลอกตกอยู่ริมถนน

ที่ขัดลำกล้องแล้วก็ถูกคัดทิ้งนะคะ
ทะเบียนสี่สรศรีห้าสี่แปดสี่กรุงเทพ

แล้วก็รถคันนี้เนี่ยมีรอยกระสุนปืน
ยิงเข้าที่มุมกระจกหน้าด้านซ้ายสี่นัด
คิดว่าน่าจะเป็นรถของผู้ชายที่ใส่เสื้อสีแดงที่วิ่งหนีไป

เบื้องต้นตำรวจก็ลากรถคันนี้เอาไปไว้ที่สภ.หาดใหญ่ก่อนแล้วนะคะ
เพราะว่าก็น่าจะถือเป็นของกลางส่วนหนึ่งด้วย
ไปถามพยานที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่า
เห็นเลยแหละเป็นชายวัยกลางคน
ไล่ยิงชายคนนึงออกมาจากซอย ยี่สิบแปด
แล้วก็ไล่ยิงกันไปจนถึงปากซอยสามสิบ
บนถนนเพชรกะเสมนะคะระยะทางประมาณสักร้อยเมตรได้
เขาบอกได้ยินเสียงปืนดังต่อเนื่องเลยเจ็ดนัด

หลังเกิดเหตุเนี่ยสองฝ่ายต่างคนต่างหนีค่ะ
ก็เลยไม่มีใครไปแจ้งความกับตำรวจด้วย
เรื่องต้นตำรวจเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุแล้วนะคะ
เพื่อจะไล่ดูรายละเอียดทั้งหมดของเหตุการณ์
แล้วก็จะติดตามทั้งสองฝ่ายมาสอบสวนดำเนินคดีด้วย
เหตุการณ์นี้ตำรวจบอกว่าถือเป็นเหตุอุกชะกันเพราะเกิดขึ้นกลางชุมชนค่ะ
สาเหตุเบื้องต้นมองว่าอาจจะเป็นเรื่องของการทะเลาะวิวาทซึ่งหน้า

แต่ล่าสุดนะคะชุดสืบสวนสภ.หาดใหญ่ตรวจสอบข้อมูลรถเก๋งที่จอดทิ้งเอาไว้เนี่ย
ปรากฏว่ารถคันนี้เนี่ยเจอเจ้าของแล้ว
โทรไปถามบอกอ๋อผมไม่ได้ขับหลานผมเป็นคนเอาไปขับ
แล้วกลางดึกที่ผ่านมาหลานโทรมาหาเลยบอกว่า
รถถูกยิงผมจอดทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุนะ
หลังจากนั้นไอ้เจ้าตัวหลานเนี่ยปิดมือถือแล้วหายไปเลยติดต่อไม่ได้
หลานที่ว่าเนี่ยนะคะตำรวจตรวจสอบไปปรากฏว่าหลานคนนี้เขามีฉายาค่ะ
ชื่อว่าเอกวีออส เป็นคนที่มีชื่ออยู่ในแวดวงนักค้ายาเสพติดในอำเภอหาดใหญ่ด้วย
ตำรวจก็เลยมองว่าที่ไล่ยิงกันอาจเป็นไปได้นะคะว่า
เกี่ยวข้องกับการขัดผลประโยชน์เรื่องยาเสพติดกับคู่กรณี
ตอนนี้เนี่ยตำรวจชุดสืบสวนกำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
และตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดว่าบันทึกเหตุการณ์ขณะไล่ยิงกันได้ไหม
แล้วก็จะไล่ตรวจสอบดูพื้นที่รอบต่อไปว่ามีการหลบหนีไปทางไหนอย่างไร
เพื่อที่จะได้ตามตัวทั้งสองคนได้

โอ้โหสาดน้ำไม่ได้ก็สาดกระสุนปืนนะคะ